เคยเสนอข่าววิรกรรมมากมายนะ
ใช่แล้วรอบนี้พอคุณจัวหัวมาแบบนี้

คราวนี้ไปโวยตำรวจภูทรจอหอที่มาตั้งด่านตรวจนะครับ
จะเข้าสนามแข่งรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาโอ้โห
นี่ยืนอาดแบบนี้เลยให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
ถ้าพี่ไม่เปิดให้เขาเข้ามาในนี้ เขาก็ไปแว้นข้างนอก เข้าใจผมยังเอาสั้นๆเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดนั้นเออผมจะไม่ให้เข้า มันเป็นสิทธิ์ของพี่ เอาเลย เออ ก็เอาเลย
เอาดิเอาดิผมชอบ มันใช่เรื่องไหม
เนี่ยมาตั้งด่านในนี้แล้วไปตรวจยึด
มันมาจากไหน มีไหม มีไหมครับ ถ่ายไว้หมดเลย

หมดเลยเนี่ยด่านตั้งตรงนี้ป้ายอยู่นี่แล้วทางโค้งอะตั้ง
ถ่ายไว้หมดเลย มันไม่ใช่เรื่องเข้าใจเปล่า เรากฎหมายด้านไหนมาตั้งเนี่ย ไม่ใช่มีอำนาจแล้วมาทำอย่างนี้กับเด็กน้อยมัน อ่า
เรื่องนี้นะฮะต้องตรวจสอบนะคุณนะ
ว่าฝั่งแก๊งน้ำไม่อาบที่เขาโวยวายเขาอาจจะถูกก็ได้
หรือว่าตำรวจตั้งด่านลอยอะไรหรือเปล่านะครับ

เข้าทำการจับกลุ่มแก๊งน้ำไม่อาบเลย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่

ทราบว่าพื้นที่ที่แก๊งนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวหรือจับกลุ่ม
เป็นถนนทางเข้าสนามแข่งรถจักรยานยนต์
เนื่องจากชายคนที่มาโต้เถียงกับตำรวจบอกว่า
ถ้าตำรวจไม่เปิดให้เข้ามาตรงนี้พวกเขาก็ต้องไปแว้นกันข้างนอก
บอกว่าสนามจอหอโคราชน้ำไม่อาบ
ราม่ากับเจ้าหน้าที่ที่มากวดขันตรวจตราจับกลุ่มนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีการถ่ายคลิปไว้อีกหลายคลิป
เพราะว่าแก๊งน้ำไม่อาบเขารวมตัวกันนะคุณนะ
รวมกลุ่มกันเพื่อจะไปแข่งรถจักรยานยนต์
สนามแข่งรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลจอหอนี่แหละ
คาดว่าต้องผ่านจุดทางเข้าตรงนี้ฮะ
แต่ตำรวจได้มาตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรก่อนทางเข้าสนามแข่งรถ
ทำให้แก๊งน้ำไม่อาบไม่พอใจที่ตำรวจมาตั้งด่าน
แล้วก็ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่บางคันก็ผิดกฎหมายจริงนะฮะ
ขณะที่ตำรวจยืนยันว่าก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่จะนำเข้าไปแข่ง
บางคันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบางคันแต่งท่อดัง
ถ้าขี่มาบนถนนหลวงก็ต้องถูกจับเพราะผิดกฎหมายนะครับ
ก็ต้องนำรถกระบะมาบรรทุกรถจักรยานยนต์นำเข้าไปสนาม
ถ้ามาวิ่งตามทางหลวงทางอะไรมันผิด
แต่ถ้าคุณจะแต่งรถแล้วคุณจะเอาไปแข่งกันในสนาม
ท่อดังแค่ไหนจะแรงแค่ไหน
คุณต้องขนใส่ท้ายรถกระบะท้ายรถบรรทุกมาสิ

ดังนั้นพอขับขี่มาตรงนี้แม้จะเป็นทางเข้าสนาม
แต่ถือว่าคุณขับขี่บนถนนหลวงแล้ว
คุณถูกจับคุณก็ต้องถูกดำเนินคดี

รถท่อดังที่จะเข้าสนามครับ ถ้าพี่มีสนามฟังผมนะ เอาความเป็นจริงนะ ถ้าพี่มีสนาม
ไม่ให้เด็กน้อยเข้ามาในสนามพี่จะให้มันแว้นข้างนอกเหรอ

ร้อนไหม รถที่ขนมารถแข่งที่ขนใส่กระบะมาไม่เข้าหมด ครับน้องๆพวกนี้ที่มีปัญหาคือรถท่อดังไม่ติดป้ายทะเบียน แค่นั้นขอให้มันถูกต้องครับเข้าได้หมด ครับแค่นั้นเอง บ้านเขาอาจจะมีแค่มอไซค์ ชนคุยกับ

เหตุผลของตำรวจและข้อกฎหมายก็ฟังขึ้นนะ

แต่ฝั่งนู้นบอกอ้าวแล้วพี่จะปล่อยให้เขาไปแว้นข้างนอกถนนหรือเปล่า

ระหว่างการแต่งรถกับการแข่งในสนามเนี่ยนะฮะ